หลังจาก ควีนอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคตแล้วเนี่ย
แล้วราชวงศ์อังกฤษจะยังไงต่อไป
เพราะว่าคือเขาก็ต้องมีการเปลี่ยนลำดับเรื่องของราชวงศ์ใหม่ทั้งหมดเลย

มงกุฎราชกุมารก็คือเจ้าฟ้าชายชาวถูกไหมคะ ใช่ฮะ
เจ้าฟ้าชายชาวส์ก็จะขยับขึ้นมาเป็นพระเจ้าชาลส์ที่สาม
ทันทีก็คือเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องชื่อเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเบื้องต้นก็คือจะใช้เป็น

แต่ว่าจริงเขามีชื่ออยู่สี่ชื่อในชื่อเต็มของของพระเจ้าชาวส์นะคะ
อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกหยิบชื่อไหนมาเป็นชื่อของตัวเองนะคะ
แล้วหลังจากนั้นพอพระเจ้าชาวที่สามขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย
มกุฎราชกุมารก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าฟ้าชายวิลเลียม
จากที่ตอนตอนนี้เป็นเป็นดยุคแห่ง แห่ง เคมบริดจ์ก็ขึ้นเป็นดยุคแห่งคอร์นวอลทันที
แล้วก็แคทเทอรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ก็ขึ้นมาเป็นดัชเชสแห่งคอร์นวอล ครับ
ส่วนคามิล่าก็เป็นพระชายาพระราชชายาใช่ไหมคะ
ในสมเด็จพระเจ้าชาวส์ที่สาม
ทีนี้ตามราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์ในการเป็นมงกุฎราชกุมารหรือกุมารีเนี่ย

ลำดับต่อไปก็เลยจะเป็นลูกคนโตของเจ้าฟ้าชายชาลส์
หรือว่าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม ก็คือเจ้าชายวิลเลียม
แล้วลำดับถัดมาก็คือตำแหน่งมงกุฎราชกุมารลำดับลำดับที่สองอะค่ะ
ก็จะเป็นของเจ้าชายจอร์จก็คือลูกชายคนโตของ เจ้าฟ้าชายวิลเลียม คนนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะแล้วก็จะไล่มาเป็นแบบนั้นลงมา

ไม่ค่ะจะเป็นจะเป็นจะเป็นเจ้าเป็นเจ้าชายจอร์จใช่ไหมคะ

เพราะว่าเจ้าฟ้าชายวิลเลียมมีลูกสามมีบุตรธิดาสามพระองค์
ก็จะเป็นเจ้าชายจอร์ดเจ้าหญิงชาลอท
เจ้าชายหลุยแล้วค่อยเป็นเจ้าชายแฮรี่
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา